ดูจนสาวนักอุ้มกันหน่อยนะคะ
ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ

การที่คุณมีเครื่องแลกเหรียญ

อุ้มเหรออุ้มยังไงมันติดอยู่กับผนังจากเสาไม่ใช่เหรอ ได้เหรอ ได้เนี่ย

เป็นผู้หญิงค่ะเอาดึงสิคะดึงไปดึงมาดึงไปดึงมา

แงะเครื่องไม่ได้เอาไปทั้งเครื่องเลยดีกว่า
ตายนี่ห่อกระดาษด้วยจะไปของขวัญให้ใครหรือเปล่าคะคุณ
เอาไปกลับบ้านแล้วค่ะแล้วเอาไปแงะต่อเนี่ยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้านซักผ้าซอยลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดค่ะ
เอ้ายังไม่เท่านั้นนะมีอีกร้านหนึ่งเขาบอกเจอคล้ายๆกันเลยครับ
ร้านเหมือนกันเลยร้านซักผ้าแบบนี้อยู่ในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดโซนเดียวกันเนาะ

คนร้ายเป็นผู้หญิงเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลย
ขโมยเครื่องแลกเหรียญ อันนี้เป็นภาพสีเห็นชัดขึ้นนะ แงะอีกแล้ว ออกด้วย
งัดอยู่แบบนี้ค่ะงัดไปงัดมางัดซ้ายงัดขวาปรากฏว่าได้นะคะ
อ้าวนี่จะเป็นหลักฐานสำคัญแล้วค่ะให้ตำรวจควบคุมตัวคนร้ายนะคะ
ย้ำอีกครั้งนะคะปล่นทองปล่นทรัพย์ขโมยของอย่าทำเลยค่ะไปไม่รอด
อ่านข่าวกี่รายจับได้ทุกรายเลยนะคะ